ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัด
สะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์แน่เจอกับ
พวกเราสามคนนะฮะสองคนหัวหายสามคน never die never die alone ไม่ใช่เฮ้ยแต่วันนี้ อ่า ดีดี ดี จ้า
จะไปเปิดเผยใน TikTok เหรอคะ ใช่ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ดูเอาแต่ว่าวันนี้นะเป็นวันอาทิตย์ วันอา ค่ะ

อุ๊ยแต่วันนี้คุณสุภาษณ์จาราหน้าขาวผิดปกตินะครับ
จะเป็นเรื่องอะไรต้องดูครับ อ่าเอาอย่างนี้แต่ว่าวิธีการซ่อนเงินยังไงแล้วก็นะ

จำเป็นตำนานอย่างเรื่องนี้เขาซ่อนที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดๆใน คู่ กัดสะบัด ข่าว โอ้คู่ กัดสะบัด ข่าว มาค่ะคู่ กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์วันนี้นะคะครับ
เรื่องที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้บอกว่าบอกแล้วว่าเป็นที่สุดของสัปดาห์ก็คือที่สุดของการง้อแฟน
เวลาแฟนคุณงอนเนี่ย ยังไงยัง ไง อ่า โอ้ โห
เปิดประตูเข้าไป เออ แล้วก็ดอกกุหลาบให้หนึ่งดอก เอ ค่ะ เออแล้ว เออ
มาแบบสายหวานแบบโรแมนติก
บางทีถ้าโกรธมากดิฉันแนะนำให้ใช้วิธีนี้
เป็นวิธีที่ดูลำบากดูสู้ชีวิตดูเหนื่อย
แต่ดูสะอาดนะเอ๊ะง้อยังไงไปดูค่ะ
เป็นไงเป็นไปตามที่พี่ดาวพูดจริง
ดูลำบากดูเหนื่อย ดูสู้ชีวิตและที่สำคัญ ดูเหนื่อย
ดูสะอาดสะอาดพื้นเรียบเลยทีเดียวค่ะ
เหรอ ตอนนี้บ้านน่าจะสะอาดแล้ว
แล้วว่าแต่คู่นี้กระดึ๊บกระดึ๊บไปถึงไหนแล้วคะ
น่าจะถึงปากซอยแล้วค่ะตอน นี้ โอ้ โห
ไม่รู้มีใครห้ามใครหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นการง้อกัน

ถึงไหนถึงกัน เป็นคู่รักต่างชาติ

นะคะฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นสาวชาวลาวค่ะ
ส่วนฝ่ายชายนี่เป็นชาวเยอรมันนะคะ

อุ้ยต้องใช้แล้วแหละแต่ผมไม่น่าไปถึงหน้าห้องหรอก

คือในห้องก็คือคืนดีกันแล้ว นี่แหละ

ดิฉันคิดว่าวิธีนี้มันยากเกินไปพี่ดาว
กระดูกกระเดี้ยวเราไม่ได้แล้วไง

อ๋อหายเลยอันนี้วิธีนี้ก็ดี จ้ะใช่
ใครอยากใช้วิธีนี้นะคะลงไปดูอีกครั้ง
คุณผู้ชมฮะไปดูการซ่อนเงินหน่อยไหม อ่า
ซ่อนเงินภรรยาต้องซ่อนที่ไหน
ไปดูครับ ค่ะ
ปล่อยให้เมียยึดไปหมดแบบนี้ เงินเดือนเราจะไม่เหลือเลยนะ แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้หรือไง
เราต้องลอง สู้แทนคนที่เงินเดือนไม่รอดเงื้อมือเมีย ไม่เกี่ยวว่าเมียเอาเงิน
เราไปเท่าไหร่ มันอยู่ที่เมียเหลือไว้ให้เรา
โอ้โหเป็นไงฮะทั้งสองท่าน ตรงไหนมีรูซ่อนเข้าไปให้หมด
เนี่ย คอนโซลหน้า คอนโซลหลัง ไม่ เหลือแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้หรือไง เออ

ที่เก็บเรียกว่าทุกมุมจริง
ที่เขียวบุรีที่เก็บแว่นตา
แต่เก็บเยอะขนาดนี้จำได้บ้างไหม

ภรรยาเขาดูคลิปนี้ถึงกับต้องเอารถไปเข้าศูนย์เลยนะ

กับการที่ไปเจอเงินของสามี
โสดหรือเปล่านะฮะ โสดเนาะ แล้วเนี่ย โสดค่ะโสด โสด โสด

ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นที่สุดจริงๆของเรื่องราวที่ผ่านมาในตลอดสัปดาห์ผ่านการง้อการเก็บเงินนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องราวที่สุดเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเมื่อมีคนพา
พูดถึงภารกิจของพี่กู้ภัยเนี่ยเยอะมาก
แต่ละภารกิจก็เรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดเหมือนกัน
วิงเวียนศีรษะ อ๋อ

แต่ถ้าเห็นอาการแบบนี้นึกถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
แต่วิธีการจับการช่วยพี่โชเฟอร์แท็กซี่แบบนี้

ค่ะ ไปนอนในรถดีกว่าไปเดี๋ยวผมพาไป ไม่ขับผมก็ถูกแล้วเมาเมาขับไหมไม่ขับแน่นอนหวานเจี๊ยบ เพื่อนเอ๋ยกินเหล้า

เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย เมื่อวานนี้แอนแต่งงาน

ก็เลยอกหักทั้งสองคน

อะสุดท้ายเห็นไหมปัดเสื้อปัดผ้า

ก่อนจะเสร็จสิ้นนั้นคุณย้อนไปดูตั้งแต่เรื่องราวตอนต้น
เห็นไหมพี่กู้ภัยคนนี้ใส่ถุงไม้ถุงมือ
จะช่วยพี่โชเฟอร์แท็กซี่ที่กำลังเมา

โอ้ยหูพี่เบามากนะ

เดี๋ยวเอาเมาไปด้วยกันแล้วเหรอนะ
นี่เป็นกลยุทธ์กลวิธี
คือเหมือนที่เขาบอกอยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ

เหมือนเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตาม
อันนี้จับคนเมาก็เลยทำเหมือนเมาตาม

อะไรก็มาจับความใจขึ้นไปรถด้วยกันมาขึ้นรถด้วยกันอย่าขับไปไหนอย่าก็จะจบไปเลย ไปไปทั้งหมดเลยนะ พวกเรา ไป

แต่สุดท้ายนะวิธีนี้ได้ผลแท้คุณผู้ชมนะคะ
พี่กู้ภัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็พาพี่โชเฟอร์เมาเนี่ย
ไปนั่งด้านหลังที่เป็นโซนของผู้โดยสาร

ภารกิจของพี่กู้ภัยเขากู้ทุกอย่างจริง ครับ อ่า

ไปถึงช่วยดูแลคนที่ไม่พร้อมขับรถด้วย

เฮ้ยชื่อนี้จริงใช่ไหมฮะ

ได้เดี๋ยว

นี่แหละค่ะอีกหนึ่งภารกิจที่ชื่นชมนะ สุดยอด
เลยอีกหนึ่งกู้ภัยต้องบอกเลยว่า

เพราะว่าการแต่งกายการแต่งกายของกู้ภัยท่านนี้
บอกเลยว่าไม่เหมือนใครจริงครับ
นี่ฮะไม่เหมือนคนไหนกู้ภัย

เนี่ยคนที่ใส่ชุดเขียวแล้วมีนั่นน่ะ

ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นมัสคอตใช่
จริง อันนี้เป็นกู้ภัยจริงๆนะคะ

จริงเขาแต่งชุดไดโนเสาร์แบบนี้คุณผู้ชมคุณชิสาคุณนาว
ต้นเรื่องมาจาก เฟซบุ๊ก สบศูนย์เปลบ้านนาหกสิบ
อยากรู้จักเดี๋ยวหนักใจฮะ
คือเขาเอาโพสต์เนี่ยนะฮะมาโพสต์ไว้

ซึ่งก็มีเพื่อนๆแล้วก็ชาวโซเชียลเนี่ย

สำหรับน้องคนนี้มาทำความรู้จักกันหน่อยเขาเป็นใคร
เขาชื่อว่าน้องปัณวัฒน์บำรุงจิต
อายุ สิบเจ็ด ปีที่เขาแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์แบบนี้ฮะ
น้องเขาเป็นฮะอาสากู้ชีพจุดกู้ชีพศรีกะอาง
ตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
นี่แหละฮะน้องเขาบอกว่าเขาเป็นอาสากู้ชีพ
แล้วก็ชอบเป็นคนช่วยเหลือแบบนี้แหละครับไอ้
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาเข้าเวรอยู่ที่ศูนย์นะ

แต่ระหว่างนั้นคุณดาวยิสาเขาได้รับแจ้งเหตุครับ
ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนะฮะจักรยานยนต์เนี่ยล้ม

แต่ว่าก็ไปแบบชุดแบบนี้นะ เปลี่ยนไม่ทันคุณผู้ชมเนี่ยแต่พอน้องคนที่รับบาดเจ็บเห็นหุยหัวเราะนะ
คือมีความสุขแต่แม้ถึงกับว่าขายังเจ็บอยู่อะ ลืมความเจ็บไปเลยเสร็จแล้วก็พาน้องเขาไปส่งโรงพยาบาล เท่านั้นไม่พอหมอพยาบาลเห็นแล้วก็หัวเราะอารมณ์ดีไปด้วยจ้า เออทางด้านหัวหน้าเราว่ายังไงบ้างแต่งตัวแบบนี้ทางด้านนายชัชวาล ลืมความเจ็บแป๊บค่ะ
เขารองหัวหน้ากู้ชีพนะฮะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทางด้านน้องเขาเนี่ยเปลี่ยนชุดไม่ทันฮะ
ก็เลยไปช่วยคนเจ็บทั้งที่ก็ใส่ชุดไดโนเสาร์แบบนี้แหละ

ช่วยสร้างสีสันที่สำคัญคือกู้ชีพเนี่ย
ต้องพร้อมช่วยเหลือคนเจ็บตลอดเวลา
จะมามัวจะมาจะมาคอยเปลี่ยนชุดเนี่ยอาจจะไปที่เกิดเหตุไม่ทันนะครับ

ไปก่อนทำงานก่อนงานมาก่อน
ชุดไม่ต้องเขินใส่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
แล้วมันยังทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายได้อีกด้วย
ใครเห็นก็มีรอยยิ้มนะคะ ชื่นชมนะใช่ครับ
อีกหนึ่งคนที่ตั้งใจทำเพื่อสังคม
ค่ะห้างเดี๋ยวนี้นะเขาเอาสัตว์เลี้ยงไปได้
หมาแมวก็จูงกันไปเยอะแยะ ส่วนมากก็จะเป็นหมาแมวนี่แหละ ใช่
แต่พี่คนนี้ ไปห้าง เอาสัตว์เลี้ยงไปด้วย แต่เป็นตัวอะไรยังไง ค่ะ ก็ยังไงอะ
คนเขาตกใจกันนะดูค่ะ
พาน้องมาโลตัส พามาเที่ยวมาซื้อเตาย่าง มาเที่ยวเหรอลูก มานี่
ผู้หญิงเหรอคะ น้องเป็นผู้หญิง

ตัวนี้หนึ่งตัวครับ ซื้อตัวนี้หนึ่งตัวครับผมครับ
โอเคครับ คิดเงินได้เลยครับผมครับ
ไม่วิ่งใช่ไหมคะ ไม่วิ่งครับ
โอ้ พี่ พี่ดาว อันนี้มันมันมันไม่ใช่ตุ๊กแก โอ้ ยตายแล้ว เออ
มันไม่ใช่กิ้งก่า มันคือจระเข้ ไม่ใช่ จระเข้นี่แหละค่ะถูกแล้ว
แล้วน่ารักไหมถามก่อนน่ารักไหมใส่ชุดน่ารัก

แต่จราเข้ขอคิดอีกทีหนึ่งก่อน
เอ้าแต่ว่าเจ้าของเขาก็นี่แหละพาไปไง
อยากพาน้องไปเปิดหูเปิดตา เอาอยู่บ้านก็พอมั้ง อยาก
อยากให้เขาไปรู้ว่ามนุษย์ใช้ชีวิตยังไง ก็เลยพามาเที่ยว
ก็เลยพามาเที่ยวห้างมาซื้อเตาย่างแล้วมาซื้อสายจูง
แต่ก็ลดความเครียดของคนเห็นได้
ด้วยการสวมชุดน่ารักให้ น้องเขาพาน้องมาโลตัส
น้องก็มีชื่อนะ ชื่ออะไรอะ
มูมู มูมูจ๋า
น่ารักไหม น่ารักน่าเกาคางเชียวล่ะ โอ้แล้วค่ะ
ถ้าเกาคางแล้วก็นิ้วกลางหายเลยล่ะครับ
มีการรัดปากไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าบางคนก็ ถามนะ วิ่งไหม ผมเรียกว่า
วิ่งไหมเนี่ย เขา ก็กลัว วิ่ง ใช่ ตัวนี้หนึ่งตัวครับ ซื้อตัวนี้หนึ่งตัวครับผมครับวิ่งไหม
หมายถึงคนถามมาวิ่งไง อ้าว ไม่มีครับ

เนตตา เป็ กค่ะเป็นไง ตัวนี้ หนึ่งตัวครับซื้อตัวนี้หนึ่งตัว โอเคครับ ซิกยังไม่เล่เอ้ยแหมเห็นจระเข้แบบนี้คุณเด
บอกอยากกินตะเภาแก้วตะเภาทองเลย อุ๊ยเหรอ?

เราต้องใช้ไตรทองให้เป็นประโยชน์ถูกไหมค่ะ

คุณจะพาฉันเพอเจอ
แต่ว่ามันมิติใหม่แห่งการเลี้ยงสัตว์จริงแล้วดู

พึ่งเอ่ยชุดเป็นลักษณะเจ้าหญิงเอ่ย
ต่อให้ชุดน่ารักแค่ไหนแต่ดิฉันว่านะ
ก็ไม่สามารถลดทอนความน่ากลัวของน้องได้นะ

ถึงจะแบบว่าไม่ควรออกจากนอกบ้าน

แต่ยังไงเชื่อว่าเจ้าของอาจจะดูแลอย่างดีนะ

ไปดูเรื่องราวความน่ารักของคนที่ชื่นชอบหมอลำกันหน่อย
เวลาหมอลำมาใกล้บ้านเนอะพี่ดาวเนาะ
อยากไปเบิงอยากไปนั่งหนาห้าน
อย่าไปเต้นนะฮะเอาสอดแจ้งพุละเออ
แต่ว่าถ้าเรามีภาระอย่างครูจูด้งมีลูกอ่อน
อยากจะไปไหนก็ลำบากนิดหนึ่งถูกไหม

เขาก็มีลูกอ่อนแต่ไม่เป็นปัญหานะ

เตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม สอง หนึ่ง นี่ก็อุ้มลูกวัวกินนมแล้วก็ดูหมอลำไปเลยสิจ๊ะ

ว่านี่คือแฟนตัวยงของการดูหมอลำจริงๆอา
ที่พี่เขามานั่งดูเนี่ยนะคะคือหมอลำชื่อดังศิลปินภูไทยค่ะ
ศิลปินภูไทยไปแสดงที่พระธาตุนาดูลจังหวัดมหาสารคาม
คุณพี่เขาชื่นชอบหมอลำวงนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าตัวเองก็มีลูกวัวน้อยต้องดูแล
เวลานี้มันดึกดื่นลูกวัวน้อยต้องกินนมนอน
ทำไงอะหมอลำก็อยากดูวัวน้อยก็ต้องเลี้ยง

เนี่ยก็เอาน้องวัวน้อยหนุนตักป้อนนมดูแลกันไป
สนุกสนานกันทั้งวัวทั้งคนนี่แหละค่ะ
จังหวะนั้นก็เดินทั่วงานเลยค่ะคุณ
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะงานคอนเสิร์ตเจ้าวัวน้อยเนี่ยก็ไปด้วย
แล้วคราวนี้วัวน้อยกลายเป็นเซเลปจ้า
มีคนมาขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับน้องบัวนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อน
ผู้ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตชมการแสดงไปด้วย
นี่ค่ะแต่ว่าจริงแล้วนะการพาสัตว์ไปที่ไหนมาไหนเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องดูแลคืออุจจาระของเขา
หมาแมวเอ่ยอะไรต่างจะพาไปไปได้

พกถุงพลาสติกไปด้วย

คุณพกอะไรคะพกแพมเพิร์ตลูก ใช่ครับ

คุณต้องดูแลลูกอ่อน คล้ายๆคุณ

อันนี้เราจะเข้าใจ ใช่เข้าใจกัน

นี่นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องน่ารักของสัตว์แบบนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ใครช่วงนี้โอ้โหซวยจริงเลย
โดนอาถรรพ์เดี๋ยวพาไปล้างอาถรรพ์หน่อย
ที่วัดแห่งนี้จะเป็นวัดไหนไปดูครับ
นี่ครับคุณผู้ชมพาไปเที่ยวในกรุงเทพกัน
และที่นี่คือวัด อรุณ นะฮะเป็น อีกหนึ่งสถาน ที่ท่องเที่ยวจากไปเติมอารมณ์เพลงและ กระแทก อก ธรรมชาติ กันไหมล่
ยอดนิยมเลยทีเดียวถามว่าตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ
โดยมีพระปางเจดีขนาดใหญ่
สีขาวครับเป็นจุดสังเกต
ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทย

ชอบเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ

พระปางงดงามสีขาวที่ตั้งโดดเด่นนะครับ
เป็นทั้งจิตกรรมนะฮะแล้วก็สถาปัตยกรรม
ที่ ควรค่า แต่การ ชื่นชมและ อนุรักษ์ไว้ หากใครมีโอกาสได้ไปวัดอรุณแล้วก็อย่าลืม ไปเล่ากับท่าน

ตรงโบสถ์หมาหลังนี้เลย นี่ นามปากกา ขึ้นแล้ว นอกจากจะเป็นวัดที่ สวยงามแล้วฮะ
วัดนี้ฮะยังเป็นวัดที่ล้างอาถรรพ์ได้อีกด้วยคุณผู้ชม

ที่นะฮะไปลอดพระแท่นของพระเจ้าตากกันด้วยนะตรงนี้
ตรงเมื่อกี้นะฮะภาพเมื่อกี้ที่ที่เราเห็นนะ
ก็ใช้คลานเข้าไปหน่อยนะครับผมเออ
เห็นเขาบอกว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะฮะ
แล้วก็เสริมสิริมงคลได้ด้วยนะครับ

คู่ธามูทากูด้วยนะครับ
นี่วัดอรุณวัดดังวัดเก่าแก่
ใช่นะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปมากมาย
เราเป็นคนไทยแท้บางคนบอกยังไม่เคยไป
แล้วชอบอย่างหนึ่งก็คือเราต้องข้ามฟากอะนั่งเรือข้ามฟาก
หน้าวัดเลย ดูเป็นการไปเที่ยวที่ ใช้ ลำบากดี เออ เรียกว่า ชีวิตมันก็ต้องมีการแบบว่าลำบากบ้าง เพื่อเพื่อไปเพื่อไปให้เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามของประเทศเรา
อยู่บนเหรียญบาทเราเลยอะ คุณคิดดูนะ ใช่

เพื่อให้เข้าบรรยากาศก็มีชุดไทยให้เราใส่ถ่ายภาพกันด้วย
แว๊บเมื่อกี้ในคลิปมีคนใส่ชุดไทยด้วย

ใช่ ดิฉันเคยไปทำข่าวสวดมนต์ไหว้พระใน ช่วงปีใหม่ นี่ครับอ้อ อา

ก็เป็นวัดสำคัญถ้ามีโอกาสก็ลองไปกันดู

อะอิ่มบุญกันแล้วล้างอาถรรพ์กันสบายใจแล้วนะ

แล้วตอนนี้จะพาไปหาอร่อยทาน

กับเมนูต้มยำหัวปลาพุงปลาที่เด็ดที่สุด
และจัดจ้านที่สุดในตลาดวังหิน
หน้าตารสชาติเป็นอย่างไรติดตามในช่วง
สบัดรอบกรุง

นี่ถูกใจแน่นอน

เอาไปทำต้มยำแล้วก็ร้านนี้เลย

ต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทาค่ะ
เดี๋ยวจะบอกพี่กัดทีหลังนะคุณผู้ชม
ดูก่อนดูความดีงามของร้านนี้
มีทั้งเนื้อปลา มีทั้งซีฟู้ด
นี่ไข่ปลามาชิ้นใหญ่เลยนะคะ
กุ้งก็ตัวเดียวก็แทบเต็มหม้อแล้วอะค่ะ

ว่ากันว่าเขาใช้วัตถุดิบรวมกันแล้ว

แต่ขายเพียงสามชั่วโมงก็หมดนะคะ

วัตถุดิบที่เขาเตรียมไว้มีทั้งกระพงแดง
ปลาช่อนไข่ปลายี่สก
หรือแม้แต่ส่วนที่บอกว่าหัวปลา
เนี่ยที่เรียกว่ายอดฮิตยอดนิยมเขาก็เตรียมมาด้วยเหมือนกัน
ส่วนน้ำต้มแซ่บต้มยำของเขามีทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใส
ชอบแบบไหนก็บอกเอาได้นะคะ

การที่เอาหัวปลาเนี่ยมาทำเป็นต้มยำเนี่ย

เขาล้างล้างด้วยสารส้มแล้วเอาไปนึ่งกับน้ำสมุนไพรก่อน

เขาทำอย่างดีสะอาดหอมอร่อย
ใครอยากตามไปชิมไปได้นะ
ร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทานะคะ

ตลาดนัดเจ้าแม่กวนอิ่มลาดพร้าววังหิน สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ค่ะ
เวลาไปให้ถูกช่วงคือตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป

ไปได้เลยมื้อเย็นรอคุณอยู่ที่ตลาด

ใส ข้นใส ข้นใส บอถามว่าเอาน้ำข้นหรือน้ำใส ข้นใส ข้นข้นศรีสะเกษ อ๋อ เออก็แค่นั้นแหละ เอา ข้นใส

เทพ เออเพราะกรุงเทพคือจังหวัดเดียวนั้น ไม่หนุกเลยอะเล่นกับคนกรุงเทพมา อะมีโอกาสตาม

นะจ๊ะคนกรุงเทพจ๋า

พาไปเที่ยวที่สุพีบุรันสุพรรณบุรี ไปที่ จ้า
ชุมชนบ้านแหลม แต่ทีนี้เราอยากลงลึกไปอีกว่าคนที่เนี่ยคนในชุม
ที่แล้วเนี่ยไปเรียนรู้การทำทองภาพการตำน้ำพริกการร้อง

ไปธรรมดาในโลกไม่จำนะคะคนธรรม
ไม่รอยังพรุ่งนี้ก่อนละค่อยถาม
ล่องไปไหนอะคะ ไปทำชาจ้า ชาเตยหอมไม่ใช่ชาชัก ประมาณประมาณสามกิโล จ๋า ใชใช่ ค่ะเป็นวิถีธรรมชาติของเขา เอา แล้วเราก็ได้ ดูวิถีชีวิตชุมชน่ สองฝั่งแม่น้ำด้วย นะคะ ลืมถาม

ถาม นั่งเพลินไงพี่
ซ้ายมองขวาคุยกับพี่อ้วนเพลินแม่น้ำอะไรคะ แม่น้ำสุพรรณจ้า ไป ถึงแล้วจ้า
วันนี้นะคะเดี๋ยวจะฝากนพรนะคะ ฝากคุณดาวมาทำชาด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำทะลุหน่อยค่ะ
ทำจิ้มพี่ทำทะลุจุละทั้งวันคืนแหละนะครับ
สดีจ้า เรียกพี่อย่าเรียกป้า โอ้ย โอ้ย วันนี้น้องดาวขอมาเรียนรู้การ
ทำชาเตยหอมหน่อยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะ ได้เลยจ้า ขั้นตอนก็เนี่ย

แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตากกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็เอาไปตากกัน
จ้า เอาไปตากกันค่ะ พี่พรคะแต่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีแดดเลยนะคะ จ้า ไปลองตรงแดดนั่นเลยจ้ะอ่าไป
ตากแดด หนูหนูหรือชาคะตากแดด ชาชาแต่หนูต้องยืนถือด้วยเหรอ แหมนึกว่าจะให้หนูยืนตากตากนานไหมคะ แดดเดียวดาวก็ยังว่านานอยู่นั่นแหละ ชาค่ะ ล้อเล่นนะ ก็ตากสักแดดนึงอะจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามีเวทมนต์เดี๋ยวเสกให้นะคะ ดาวจะหมุนเพื่ออะไร อ๋อได้ จะเสก ให้มันแห้งไวๆค่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปคั่วกัน ฮะ เอาไปคั่วเลยเหรอคะ?
จ้า เป็นอะไรจ้าไม่ต้องซึ้งขนาดนั้น เปล่าจ้า ควันเข้าตา คั่วนานไปคะเนี่ย

ให้เหลืองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปชงเป็นชาจ้ะ
มาค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ

แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปชิมชากันนะ
วันนี้ขอบคุณแม่อำพรอุ้ยพี่อำพร

ร้อนค่ะร้อน ลืมเป่า
เต็มคาราเบล ไปค่ะน้องดาว

เดี๋ยววันนี้นะคะจะฝากคุณดาวไว้กับแม่วันเพ็ญนะคะ

เดี๋ยวพี่อ้วนจะไปทำทารุก่อน

ฝนตกซะนี่แต่ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ
เพราะว่าเราจะทำทูบทูบดอกกุหลาบแบบนี้เลย

อุปกรณ์ที่จะทำก็มีหนึ่งขี้เลื่อยจ้ะแกนนายหรือสั่งข้าวโพด

ต่อไปค่ะ อันนี้ตะไคร้หอม

เกสรนี่เหมือนครูสอนไหมแม่ ไม่ใช่อะคนละเก

ปั้นแบบบัวลอยจ้ะหกลูก

อ้านหรือมาน

ตั้งแต่ทำมา

ที่สุด
เละที่สุด

แม้ว่าจะดูแบบหน้าตาเหมือนก้อนอะไรเละๆ

เซ็ตทูบหอมสีต่างประจำวันเกิด
แม่มีเยอะแยะมากมายเลยอะมีอะไรบ้างเนี่ย

ปั้นอกไม่ทันให้หนูมาช่วยไหม

อย่านี่คืออย่าช้าอ๋อ
อุ๊ยคุณผู้ชมนี่คือธูปปังเงิน

จะทำเพื่อไทยรัฐทีวีมา

สองสาม เย้
สำหรับการเดินทางมาบุกมาตะลุยที่ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน
อย่าลืมติดตามนะคะกับชุมชนต้องแชร์
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทำได้หลายอย่างเลย ได้ เยอะแยะเลยธูปหอมด้วยใช่ไหม
ธูปกับคุณดาวเนี่ยอะไรหอมกว่ากันล่ะครับ อ้าวเหรอฮะ เอาธูปดีกว่าค่ะ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจตัวเอง
ก็ไม่ได้อาบน้ำมามาเมื่อไหร่นะล่าสุดเมื่อไหร่นะ เมื่อเช้ามาเลย มาเลย มาเลย ไม่น่ากินได้กินนี่คือกลิ่นอะไรกลิ่นความหอมนั่นเองค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะชุมชนต้องแชร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคราวนี้มาใครที่อยากรวย
แล้วก็มาติดตามรายการนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงวาไรตี้ของคนอยากรวย

บอกเลยนะคะว่าเฮียป้องและน้องจ๊ะจะพาเราไปเปิดอาชีพทำเงินสุดปัง
อย่างวันนี้ค่ะน้องจ๊ะและเจ๊คิมเนี่ยนะจะพาเราไปเปิดเส้นทางรวยของร้านจุ่มลาดย่า

ที่นี่นะเขามีทีเด็ดอยู่ที่อะไร น้ำซุปค่ะคุณ น้ำซุปน้ำซุปรสแซ่บ สูตรมาจากสุรินทร์ ที่อะไรฮะ เออ ครับ
ว้าว สืบทอดความอร่อยจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนี่นับมาเป็นสิบปี
แล้วไม่ใช่แค่น้ำซุปต้มกับเครื่องในแบบนี้เท่านั้น
เนื้อค่ะเนื้อหมูนี่นุ่มนุ่มเออแล้วพอมาทานนะจะจิ้มและจุ่มจุ่มและจิ้มกี่คำก็อร่อย
อร่อย แล้วที่สำคัญค่ะพวกน้ำจิ้มรสเด็ดเนี่ยนะคะต้องกินคู่กันนะ
อร่อยลูกค้าติดใจขายดิบขายดีค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านแอบกระซิบบอกเคล็ดลับความอร่อยมาด้วยว่าน้ำซุปที่ใช้นี่นะคะ
จะต้องมีการทำมาจากน้ำสต๊อกเริ่มจากการต้มไส้ไว้ประมาณชั่วโมงนึง
เอามาผสมกับน้ำซอสที่ผ่านการหมักคอหมูย่างมาแล้ว
เพิ่มเติมด้วยเครื่องสมุนไพรต่าง เยอะมากเลย มีเคล็ดลับ
จริงส่วนหมูและเนื้อที่ใช้ในการจิ้มจุ่มก็ต้องผ่านการหมักมาก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
ถึงจะเอามาใช้มาทานกันได้ นี่คือเรื่องราวเคล็ดลับของเขา ครับ
แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ค่ะเส้นทางชีวิตของแม่สมจิต
เจ้าของร้านจุ่มลาดย่ารุ่นแรกเนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อย
เส้นทางของแม่สมจิตจะเป็นอย่างไรต้อง ติดตามค่ะครับ
ใช่ครับไปอร่อยกันต่อเลยคุณผู้ชม
ก๋วยจับเส้นสดหมูยอจากอุบลฮะ
สูตรพริกไทยดำไร้แป้งครับ
กับน้ำซุปกระดูกหมูที่ต้มกว่า ยี่สิบ โล

พร้อมกับหอมเจียวที่เจียวเอง
พริกป่นที่คั่วเองฮะ
เรียกได้ว่าเป็นร้านเด็ดริมทาง
ที่ได้สูตรลับส่งต่อมาจากคุณยายนั่นเองแหละครับ
เห็นแบบนี้คนอุบลก็อยากไปท้าพิสูจน์ดูบ้างนะ
เจ๊หน่อยเนี่ยเขาบอกว่ามาเปิดสูตรลับการต้มน้ำซุป
สูตรเด็ดประจำร้านที่มันหอมที่มันกลมกล่อมอร่อยขนาดไหน
อร่อยถึงขั้นขายได้วันละสองร้อยชาม

หมดแล้วหมดเลยไม่ต้องใหม่นะจ๊ะ
ว่าใจหน่อยจะมีวันนี้ต้องฝ่ามรสุมครอบครัวเยอะเลยนะคะ
จะเป็นอย่างไรคอยติดตามในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้นะ
โมงเย็นนะคะช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี
ดูก่อนรวยก่อน
จบรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราก็ดูต่อกันได้เลยค่ะ
แล้วก็จะได้รวยตามเศรษฐีที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมเด็กเนี่ยนะเวลาเขาได้ยินเสียงเพลงนี้
มันคันขามันจะต้องมายืนกิ๊กต้องขยับตัวนะ
ก็เลยอยากให้ไปดูน้องวัยรุ่นฟันน้ำนมกลุ่มนี้
เต้นในรถทัวร์โอ้ยดูพร้อมกันน่ารักแค่ไหนนะคะ

มันเป็นชื่อเพลงเขา
คือเราหาต้นต่อเพลงไม่ได้

แต่น้องเขาได้ยินไม่ไหวยืนไม่อยู่นั่งอยู่ไม่ไหว
แล้วต้องลุกขึ้นมาลุกนิด

เอาคลิปนี้นะคะเป็นบรรยากาศของน้องๆเข้าไปทัศนศึกษานะคะ

เป็นค่ะอาการเดียวกันเลย
ไม่รู้ว่าเด็กใส่ถ่านกันกี่ก้อนไม่มีกันเลย

แต่ละคนใส่ไม่ยั้งเลยจ้า
Em biết em si tình, tình tình tình tang tang.
Tình tình tình tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tình tình tăng tăng.
เป๊ะมาก สุดสุดสุดดูลีลา โอ้
คือดูสิคืออาจจะไม่ได้เต้นแรงมาก แต่ทุกจังหวะเนี่ยเป๊ะและพลิ้ว คือเรียก เออเออ
ตั้งแต่เนี๊ยบเออส่วนเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ?

เดี๋ยวขึ้นมาเอง ติ๊งแตงขึ้นมาเอง เอาติ๊งตังขึ้นเหรอ

ตาติงติงติงตังตังตัง เขาได้ เออ battle กับน้องเขาได้เลย
ขอบคุณผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับพาไปดูน้องคนนี้แต่งหน้ากันหน่อย

สุดจริงครับเจริตกันจากพิสติก

อ การเขียนคิ้วเอ่ยดูฮะ

ปากชอบตอนเม้มปากอย่างเงี้ย

ถ้าคุณละสายตาในช่วงจังหวะที่คุณวาดขอบปาก

แต่ว่าถ้าน้องเนี่ยมืออาชีพเลยนะ

ไอเนี้ยเอามาทำอะไรแล้วเขามาแต่งหน้าตัวเอง
ขวบเดียวเอง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นแม่ทำหรือเปล่า

สามารถไปติดตามความน่ารักได้ที่
ลิกตอบโบมายุระได้นะครับ

เขาบอกว่าคุณพ่อจะต้องเข้างานแต่งงาน
และจะต้องผ่านประตูเงินประตูทอง อ่า
ต้องเต้นแต่คุณพ่อไม่ใช่สายเต้น

ก็เลยช่วยคุณพ่อเต็มที่เลยค่ะ

ไม่มีอะไรที่จะสุดไปกว่านี้แล้ว
ช่วยคุณพ่อเต็มที่เลย

ด่านนี้ไปให้ได้

ให้หันไปหาลูกลูกเดินอ้อมมาเลยค่ะ

นี่ ใส่เต็มเหนียวเลย
ประตูเงินก็ไม่บอกแล้วว่าไม่แผ่วเลยนะ

สู้กลับเลยนะจ๊ะ ต้องสู้กันเต็มที่นะคะ
เพราะว่าจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้เพื่อไปเจอกับเจ้าสาวจ้า
ด้วยนะคะที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันทุกช่องทางค่ะ
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะ เป็นภาพความน่ารักน่ารักของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
เขารักกันมากอยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะ

กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์